เป็นคลิปวิวาทะกันบนท้องถนนอีกแล้วนะคะ
ฝั่งหนึ่งเนี่ยคนที่ถ่ายคลิปเป็นคุณผู้หญิง
เป็นกระเป๋ารถเมย์ของสายสามหก

เป็นคนขับรถสองแถว
สาเหตุเกิดจากอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

มีเรื่องกับน้าจอดไม่ได้เหรอคะ มีเรื่องกับกูจอดไม่ได้ เหรอคะน้าเป็นตำรวจ
มึงเลย มึงจะอยู่ที่ไหนโรงพักตำรวจว่าอยู่ที่ เออ อ่า
ผมก็ขับรถอยู่เนี่ย ใจดิใจไม่ใหญ่ น้าใหญ่เหรอคะ
ได้ก็แล้วกัน เหรอคะไม่เข้าไม่ได้หรอกมั้ง อะไรเข้าไม่ได้ โอ้
เอาไม่ได้อิน ตอนเย็นก็ได้ ตอนไหนก็ได้โทรหากูศูนย์แปดห้า
เจ็ดแปดเก้าสามสามสาม ใจเย็นๆค่ะใจเย็น
ใจเย็นบอกเบอร์ไม่ถูกแล้วค่ะใจเย็นทำไมพูดจาแบบนี้
เออเอาไปพูดจาได้ไหม เกลียดได้หรือเปล่าล่ะ อุ้ยพูดจาน่าเกลียดอะ
พูดจาน่าเกลียดอะ ใหญ่มากเปล่า ใหญ่มากเปล่า ใหญ่ไม่ใหญ่ได้ โอ้โห
โอ้โห เป็นชุดเลยค่ะแล้วเราที่ต้องดูดเสียงตูดตูดตูดอะ
เพราะอะไรรู้ป่ะเขาอวดอ้างสรรพคุณค่ะคุณ
ว่าของเขาเนี่ยดีขนาดใหญ่ลักษณะคือเป็นการพูดคุกคามทางเพศ
คุณผู้หญิงที่เป็นกระเป๋ารถเมย์นะคะแล้วให้เบอร์ด้วยขอใจแลกเบอร์โทรหรือไง
อะไรก็ไม่รู้ เออแต่คุณผู้หญิงบอกว่าไม่เอาหรอกนะแบบนี้
ไปไกลเลยนะคะเธออดรนทนไม่ไหวเอามือถือมาถ่ายคลิปเลยค่ะ
พอเกิดเหตุปะทะคารมกันแบบนี้ปุ๊บอะ เป็นเรื่องสิคะ
นักข่าวติดต่อสอบถามไปที่คุณผู้หญิงเจ้าของคลิปแล้วก็เป็นกระเป๋ารถเมย์นะคะ
วิ่งสายสามหกห้าปากน้ำบางประกงเธอบอกว่าเธอเป็นคนถ่ายคลิปไว้เองแหละ
ขณะที่คนขับรถเมย์เนี่ยจอดรับผู้โดยสารหน้าห้างย่านสำโรง
แล้วพ่อหนุ่มคนนั้นในคลิป ลงมาเลยค่ะ
เขาจอดยังไม่ถึงนาทีเลยนะคนขับรถรถสองแถวนั่นน่ะ
เสื้อสีน้ำเงินนะคะก็มาตีคู่เปิดหน้าต่าง
ตะโกนถาม ท่านโทษนะอันนี้อ่านตามเลยนะคะ
มึงจะจอดทำไมเนี่ย อะจากนั้นพี่แกก็ท้าตีท้าต่อยกันเลยค่ะ
นะสองฝ่ายทั้งขออภัย
ทั้งคนขับรถสองแถวแล้วก็ รถเมย์
เขาลงมาต่อยกันแล้วนะรอบหนึ่ง
แล้วก็แยกย้ายกันออกไปนึกว่าเรื่องจะจบ
แต่โชเฟอร์รถสองแถวกลับขับตามรถเมย์มา
พอมาถึงโรงเรียนนานาชาติลงมาด่ากราดตามในคลิปนี้เลยค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วคุณพี่กระเป๋ารถเมย์ผู้หญิงนะคะ
เธอตัดสินใจเอาคลิปนี้ไปแจ้งความไว้ที่สอนอบางนา
ท้องที่รับผิดชอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวทางกรมการขนส่งทางบกจะเรียกสองฝ่าย
น่าจะมาเจรจาอบรมบ่มนิสัยกันหน่อยนะคะ
แล้วจะบอกว่ารถทั้งสองคันผู้โดยสารมีจ้ะ